กันกับที่นี่นะฮะที่จังหวัดสุราธานีสาวใหญ่เกษตรกรที่เลี้ยงหมูหลุมเขาก็สร้างรายได้ดีเช่นกันครับ
เพราะว่าการเลี้ยงหมูของเขาไม่ได้ขายแต่เนื้อหมูตัวหมูอย่างเดียว
อย่างอื่นก็ขายได้ถามว่าขายอะไรตามไปพร้อมกันนะฮะ
เขาเล่าว่าประโยชน์ของการเลี้ยงหมูหลุมนอกจากจะขายตัวหมูได้แล้วนะ
ยังสามารถนำมูลมูลของหมูหลุมเนี่ยมาทำเป็นดินฮะ
เป็นดินเอาไปปลูกผงปลูกพืชได้
ก็คือเอา มูลของหมูหลุมเนี่ย
เอาไปผสมกับมูลไส้เดือน
ผสมในสัดส่วนที่พอเหมาะนะ
แล้วก็ขายในราคากระสอบละยี่สิบบาท
โอ้โหบอกเลยนะว่ากระสอบหนึ่งก็สักประมาณห้ากิโลกรัมได้อะ
ซื้อไปเกษตรกรเขาก็ชอบไงเอาไปปลูกต่างเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าได้ผลผลิตดี
แล้วเขาบอกว่าแค่แค่ขายกระสอบอย่างนี้เนี่ยทำให้มีรายได้นะ สี่ถึงห้าหมื่นบาทเลยนะ
อันนี้ไม่ได้นับรวมกับการขายหมูนะ โอ้แยกกันต่างหากเลย
ถูกต้องครับรายได้ปังจริงสำหรับดินที่ปลูกขี้หมูหลุมเนี่ยได้รับความสนใจมากเลยนะครับ
ใครที่สนใจก็ลองสั่งกันได้นะหรือว่าไปศึกษาหาความรู้จากการทำเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้กับคุณพนมรัฐที่พนมรัฐฟาร์มเนี่ยก็ไปกันได้ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะลองโทรไปติดต่อกันดูโอ้จริงนะเรียกได้ว่ามูลมูลของสัตว์มูลของหมูเนี่ยเอาไปผสมกับดิน
มีแกรบเข้าไปด้วยอีกนิดนึงเออมันเป็นแร่ธาตุชั้นดีนะ ถูกต้องเอาไปปลูกพืชอะไรก็เจริญเติบโตถูกต้องเลยนะคะ